เมื่อคืนมีเรื่องฮะเมื่อคืนมีเรื่องที่ตลาดบางเสาธงสมุทรปราการคุณผู้ชม
คือเป็นพนักงานขนส่งสองบริษัทที่เขาเคยมีปัญหากันมาก่อน ค่ะ
แล้วก็นัดมาเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งที่ตลาด
แต่เคลียร์กันทำไมต้องเอาปืนมาด้วย

มีพลเมืองดีถ่ายไว้ได้ครับจะ เห็นวัยรุ่นกว่าสิบคนมั้งนั่นน่ะ ฮะ

วิ่งไล่กันวิ่งไล่กันแล้วชายเสื้อสีแดง

ใช้ปืนไม่ทราบขนาดครับยิงใส่อีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็มีคนเสื้อสีดำถือมีดยาววิ่งไล่ตามโอ้ยเออาโวยวายเลย
เสียงปืนเนี่ยดังหลายนัดครับตรงนี้คือศูนย์อาหารตลาดนางรำบางเสาธงสมุทรปราการสามทุ่มครึ่ง
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบางเสาทงก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอพวกปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หน้าตลาดหนึ่งปลอกครับ ครับ
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เจอปลอกใส่มีด
มีรองเท้าแตะแล้วก็แว่นตาตกกระจายเกลื่อนพื้นก็คาดว่าน่าจะเป็นของพวกกลุ่มวัยรุ่นนี่แหละ
ค่ะ รวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ
ต้องถามแล้วล่ะพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นในตลาดอะ

พอเจอกันก็ตะโกนโวยวายแล้วก็ฝั่งสามคนเนี่ยชักปืนยิงใส่กลางวงกลุ่มแรกกลุ่มสิบคนเลย
แตกกระเจิงสิทีนี้ จากนั้นฝั่งสามคนก็วิ่งไล่ตามฝั่งสิบคนนะ
แต่ตามไม่ทันครับก็เลยพากันหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุไป
มีพ่อค้าอีกคนหนึ่งในตลาดเล่าให้ฟังว่าทั้งสองกลุ่มนี้
เป็นพนักงานของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง

ต่อยตีกันในบริษัทมาก่อนหน้านี้แล้ว
เคยต่อยกันมาก่อนแล้วจะมาเคลียร์นะนะ
ใช่ก็นัดมาเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้
แต่มีฝ่ายหนึ่งที่ไม่มา
แล้วพอมาเจอกันอีกรอบหนึ่งที่หน้าตลาดนางรำ
คือที่มาเจอกันเพราะมันเป็นเส้นทางที่

แสดงว่าอีวันนัดเคลียร์ไม่ยอมมา
แต่รอบนี้มันเหมือนกับมาเจอกันโดยบังเอิญพอดี

ก็ไอ้ตรงตลาดนี่แหละตรงศูนย์อาหารเนี่ย
พอเจอปุ๊บก็ไล่ทำร้ายกันเลย
แต่แสดงว่ามีฝ่ายหนึ่งที่พกปืนติดตัวไว้ตลอดเวลานะเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจทราบตัวมือปืนแล้วก็มือมีดแล้วครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวทั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนและดำเนินคดีครับ